มากันที่อีกหนึ่งสาวสวยมากความสามารถ
และแถมจิตใจดีอีกด้วยเธอคนนี้ปูปรายาค่ะ
ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าเธอเริ่มปฏิบัติภารกิจแรกนะคะ
หลังจากที่เข้ารับตำแหน่งได้เพียงหนึ่งสัปดาห์เท่านั้นค่ะ
สวยเก่งจิตใจดีครบเครื่องเลย
จริงเธอคนนี้ไม่รู้จะหาคำไหนมาพูดแล้วนะคะ
แล้วเธอก็ได้มีการลงพื้นที่เยี่ยมเยี่ยนเด็กชาวซีเรีย
ค่ายผู้ลิภัยที่ประเทศจอแดนด้วย
ภารกิจแรกของนางเอกใจบุญปูประยา
คือการลงพื้นที่เยี่ยมเยี่ยนค่ายผู้ลิภัย
ซึ่งมีผู้ลิภัยกว่า หกแสนห้าหมื่นห้าพัน คนเลยค่ะ
เกือบทั้งหมดนะคะคือชาวซีเรีย
และมากกว่าครึ่งหนึ่งคือเด็กและผู้หญิง
ที่ต้องหนีจากสงครามด้วยค่ะ
การลงพื้นที่ที่ค่ายสตรีแล้วก็ค่ายอัสรักนะคะ

จนถึงมอบทางออกที่ถาวรให้
เช่นการลงทะเบียนช่วยกลุ่มผู้ที่เปราะบางเร่งด่วน
ทั้งเด็กที่ไม่มีพ่อแม่ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ
การมอบที่พักพิงและสิ่งของช่วยชีวิตค่ะ
เช่นเครื่องนุ่งห่มชุดทำอาหารเครื่องทำความร้อน
ซึ่งสำคัญมากในพื้นที่ที่อากาศติดลบแบบนี้
ตลอดจนให้ความรู้ประกอบอาชีพและตั้งถิ่นฐานใหม่ด้วยนะคะ
โดยปูปรายาออกเดินทางตั้งแต่วันที่ หก กุมภาพันธ์ก็คือเมื่อวานนี้ค่ะ
และนี่เป็นครั้งแรกเลยที่เธอได้มาเยี่ยมค่ายผู้ลิภัยในต่างแดน
เคยมาเยี่ยมค่ายผู้ลิภัยในที่นี้แล้วครั้งหนึ่งด้วย

มาเยี่ยมก่อนหน้านี้แล้วนะคะพร้อมกันนี้ยังเผยความรู้สึกว่า
การได้มาสัมผัสชีวิตจริงของผู้ลิภัย

ที่จะอุทิศตนให้กับการทำงานเพื่อสังคม
โดยหากมีโอกาสค่ะก็อยากจะมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเพื่อนมนุษย์ค่ะ
พอได้เจอผู้ลี้ภัยจากซีเรียจริง
อย่างที่บอกพี่ปูตัดสินใจอุทิศชีวิตนี้ให้กับผู้ลิภัย

เพราะว่าคนกลุ่มนี้ต้องการความช่วยเหลือ
ทุกคำพูดเต็มไปด้วยความหวัง
แต่ในเวลาเดียวกันเต็มไปด้วยความเศร้า

นอกจากกลับบ้านแล้วเขาอยากเรียนหนังสือ
การศึกษาเป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับพวกเขา
ทุกเรื่องราวที่ปูได้ยินเป็นเรื่องราวที่เปลี่ยนชีวิตปูเลย
และทำให้ปูคิดว่าชีวิตนี้เราอยู่บนโลกนี้ร่วมกัน
เราต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกัน